คุณผู้ชมฮะกลับมาติดตามข่าวกันต่อนะครับ

เสียงเอะอะโวยวายมากเลยมันเกิดอะไรขึ้นคุณ
เขาแชร์กันอยู่นะฮะบอกว่ามีมาเฟียแท็กซี่เนี่ย

โชเฟอร์แท็กซี่คนไหนหรือว่าแท็กซี่คันไหนเนี่ย
ไม่อยู่ในวินของเขาเนี่ย

เขาไล่เลยนะไปเลยไปเลยอย่ามาจอดรอตรงนี้
คุณผู้ชมแต่เรื่องนี้ต้องมีการตรวจสอบ

เพราะคลิปนี้โชเฟอร์แท็กซี่ที่เขาโดน
เขาถ่ายไว้เอามาเป็นหลักฐานนะครับ
กี่ยวอะไรอะ พี่อยู่ในชมรมเขาเปล่า เออพี่ไม่อยู่แล้วผมผมอยู่อะ ไม่ก็ ไม่ได้ชมรม ห้าแปดห้าหกทอทหารสอเสือ
พี่ทำไมออกอย่างเงี้ย ทำไม เอาเอาเอา เอาเอา
แม่งเขารถกู

โอ้โหคุณผู้ชมฮะจำเป็นต้อง เซ็นเซอร์ไว้หลายจังหวะ ค่ะ
หลายตอนเลยนะฮะเพราะว่า
โชเฟอร์แท็กซี่คนที่โดนเขาบอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วย
โดนพวกมาเฟียแท็กซี่ทำร้าย
ทั้งที่เราก็เป็นแท็กซี่ด้วยกันทั้งนั้นนะครับ
ตอนสามทุ่มเมื่อคืนนี้ครับ
คุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมอาจจะเอ๊ะสงสัยว่ามันเกิดเรื่องอะไร

คือโชเฟอร์แท็กซี่คันนี้นะคันที่แขนสีส้มเนี่ยนะ

เขาขับรถแท็กซี่มาจอดรอรับผู้โดยสารตามปกติ
จากนั้นเขาบอกว่ามีแท็กซี่เจ้าถิ่น
หรือว่ามีกลุ่มมาเฟียแท็กซี่มาจอดต่อท้าย
แล้วก็ตบไฟสูงบีบแต่ไล่เขา

เพราะนึกว่าตรงนี้ใครก็มาจอดได้
ทางสาธารณะถนนสาธารณะมาตามคิวตามเวลา
ก็มาจอดรอผู้โดยสารได้ทุกคนก็มาจอดได้
แต่ปรากฏว่าแท็กซี่เจ้าถิ่น
ขับมาประกบข้างแล้วเปิดกระจกถามว่า

โฟเจ้าของคลิปก็ตอบไปทันทีบอกไม่
ก็แค่มารอรับผู้โดยสารจากนั้นถูกไล่ไงคุณ
เนื่องจากถ้าไม่ได้อยู่ในชมรมห้ามมาจอดตรงนี้
ทีนี้มันเกิดการไม่ยอมกันฮะ
เพราะว่าพี่โชเฟอร์คนนี้เขาก็บอกโอ้โหมันเป็นทางสาธารณะ

เราก็ต้องมาจอดตรงนี้ได้สิจะมารับผู้โดยสาร
แต่สุดท้ายคุณโดนเหมือนเฉียว
โดนแท็กซี่เจ้าถิ่นขับมาเฉียวหน้า
แล้วก็ลงมาสาวหมัดต่อยไม่ยั้ง
มันก็เลยเป็นเหตุการณ์วุ่นวายที่กล้องมันไม่สามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้ฮะ
เขาบอกว่าโชเฟอร์แท็กซี่เจ้าของคลิปได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับ
หลังเกิดเหตุพี่โชเฟอร์แท็กซี่เจ้าของคลิป
ก็เข้าแจ้งความไว้ที่สพคูคศซึ่งโรงพัก

ส่วนพี่คนนี้ไม่ใช่เมื่อกี้ที่เห็นหน้านะ
คือคือไม่ใช่เป็นมาเฟียอะไรนะ
พี่เขาเป็นพี่โชเฟอร์แท็กซี่คันหลัง

ถูกต้องแล้วเขาก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดว่ามันเกิดอะไรขึ้น
พี่โชเฟอร์คนที่โดนกระทำเนี่ยยังหันแพนกล้องไปถามเลย

เป็นพยานให้แล้วเขาก็บอกชื่อบอกนามสกุลอะไรเสร็จสับเลยนะคะ เออนะครับ
และเรื่องนี้ก็ถูกร้องเรียนแจ้งไปยังเพจสายไหมต้องรอดนะฮะ
บอกว่าช่วยตรวจสอบหน่อยมีมาเฟียเจ้าถิ่นจริงหรือเปล่า
กลัวเรื่องจะเงียบครับเพราะนี่มีมาเฟียเจ้าถิ่นแบบนี้

ควรจะถูกกวาดล้างให้หมดไป

ก็พบนะคุณนะมีแท็กซี่เขาจอดอยู่กันเป็นแถว

อ้าวถ้า เกิดว่า เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่ามีการต่อคิว มีวินมีอะไรหรือเปล่า เออ
ไม่มีใครกล้าพูดแบบนี้ต้องไปถามตำรวจไหมล่ะคุณสืบสกุล

เราก็ถามรองภูมิกับการสอบสวนสพคูคศพันธ์ตำรวจโทประสิทธิ์สมบุญจิต

เบื้องต้นโชเฟอร์เจ้าของคลิปก็คือนายทรงชัย
ผู้ได้รับบาดเจ็บได้เข้าแจ้งความไว้แล้ว
ตำรวจกำลังรวบรวมพยาหลักฐาน
ซึ่งคาดว่าน่าจะได้ตัวผู้ก่อเหตุเร็วนี้
เพราะทราบทะเบียนรถของคู่กรณีแล้ว

ไปคดีแรกเรื่องของการทำร้ายร่างกาย
แล้วอยากรู้ว่ามาเฟียมาเฟียคุมแท็กซี่ล่ะคะ
คุณตำรวจได้ยินข่าวมาบ้างไหม มีไหมอะ
คือเขาบอกว่าไงตำรวจบอกว่าผมลงตรวจสอบจุดนี้ประจำเลยนะ
แล้วก็ตำรวจที่ เอ่อ ที่ทางโรงพักเนี่ยก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ยืนยันเลยไม่มีมาเฟีย
จริงเหรอ และเรื่องของการจอดรอผู้โดยสารล่ะ
ตำรวจบอกว่าเป็นเรื่องของการจอดรอกันเอง
คือใครมาก่อนก็จอดก่อนไม่มีมาเฟีย
เขาบอกว่าตำรวจก็กวดขันจุดนี้อยู่เป็นประจำ
แต่ว่าพี่ตำรวจฝากกวดขันเพิ่มเติมหน่อยนะ
แล้วก็คำถามที่ว่ามีชมรมหรือเปล่า
เพราะว่าถ้าอยู่ชมรมถึงจะจอดได้ชมรมอะไร
นั่นน่ะสิ เออนะฮะฝากทางตำรวจด้วยนะครับ
แล้วก็ผมเชื่อว่าทางคุณเอกพบของสายใหม่ต้องรอด
ก็คงเดินหน้าเรื่องนี้ต่อเหมือนกัน นะครับใช่ค่ะ